หลายท่านล้างท้องกันแล้วนะคะ เพราะว่ากินเจก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้
ถ้าไปดูกันไปเนี่ยนะคะก็ถ้าเป็นทางการก็เริ่มพรุ่งนี้ไปจนถึง สิบสี่ ตุลาคม
ในพื้นที่ที่เป็นงานเทศกาลกินเจใหญ่ๆอย่างหาดใหญ่สงขลา
ผู้สื่อข่าวไปสำรวจดูปรากฏว่าปีนี้ไม่คึกคักเท่าที่ควร
เราไปดูบรรยากาศทั่วไทยกันนะคะสำหรับเทศกาลกินเจค่ะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะแล้วก็ผู้ร่วมถือศีลกินเจชาวอุทัยธานีนะคะ
ร่วมทำพิธีรับเจ้าประเพณีโบราณนะคะลงมาจากสวงสวรรค์
เป็นการเปิดสถานที่ถือศีลกินเจซึ่งจัดขึ้นที่ด้านหน้าวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม
บนยอดเขาสแก่กรังอันนี้กลางเมืองอุทัยธานีนะคะ
อุทัยนี่จะเริ่มถือศีลกินเจอย่างเป็นทางการวันแรกวันนี้
คนไปร่วมพิธีเยอะทีเดียวนะคะผู้ร่วมกิจกรรมก็จะต้องทำตามกฎ
ของการป้องกันโควิดก็คือเขาบอกต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
ที่จะเข้าไปในวิหารโพธิสัตว์กวนอิ่ม
จะเข้ามารับอาหารในโรงทานก็จะต้องเรียกว่าวัดอุณหภูมิ
แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลทุกครั้งด้วยนะคะ
หัดใหญ่สงขลาค่ะวันนี้ถือเป็นการล้างท้องนะคะ
นี่คือย่านฉือฉางหรือที่ถนนสุภสารรังสรรค

คือตอนนี้ไปที่นี่ก็จะเหลืองอร่ามไปทั้งสายเลย
แต่ว่าดูแล้วนะคะไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมา
ทุกปีที่ผ่านมานะคะก็มาจากการจัดงานเทศกาลกินเจ
เหลือเฉพาะแค่การออกร้านขายอาหารเท่านั้น
ปีนี้พิธีกรรมก็จะไม่มีเป็นบรรยากาศ
ของการซื้อขายอาหารเท่านั้นเองนะคะ
อุดรธานีไม่คึกคักค่ะ
จัดกิจกรรมในเทศกาลกินเจเขาไม่จัดกันเลยนะคะ

บางแห่งเนี่ยนะคะก็จะเตรียมสถานที่ในการทำบุญไหว้พระในศาลเจ้า
ให้มากราบไหว้องค์พระนะคะ
สถานที่ประกอบอาหารแล้วก็จุดรับอาหารเจ
ก็จะทำขึ้นมาเพื่อรักษาประเพณีเท่านั้น
แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้มาตรการการป้องกันการติดเชื้อโควิด
ซึ่งตอนนี้อุดรธานีเองก็ยังคงพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากค่ะ